ซึ่งแน่นอนนะคะว่าการโหวตนายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็ต้องรอการพิจารณาวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล

โดยในวันมุธมัธนอมธาประธานสภาผู้แทนราษฎร
ก็บอกว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
สิงหาคมก็ต้องเลื่อนออกไปก่อน
แล้วก็อย่างที่บอกล่ะค่ะก็นำวาระการประชุมนะครับ
แก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่มีการเสนอยติ
เอามาพิจารณาแทนก็คือการประชุมยังมีเหมือนเดิม
แต่วาระการโหวตนายกก็ถูกเลื่อนออกไป
ส่วนสารรัฐธรรมนูลจะมีการนัดประชุมพิจารณาอีกครั้ง สิบหก สิงหาคม
เพราะฉะนั้นที่ประชุมรัฐสภาก็จะต้องรอดูมติศาลรัฐธรรมนูล
วันที่ สิบหก สิงหาคมว่าแนวทางเป็นยังไง
ถ้าหาก สิบหก สิงหาคมไม่มีการรับคำร้อง
ถ้าไม่มีการรับคำร้องนะคะก็โหวตนายกได้
แต่เร็วที่สุดก็จะได้พฤหัสสบดีที่สิบเจ็ดสิงหาคม
คือวันถัดไปเลยนะคะเหมือนกับครั้งที่
สารรัฐธรรมนุนมีการนัดประชุม สาม สิงหาคม
วันที่สี่สิงหาคมนะคะ
ก็เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ยังไม่พิจารณายังไม่เสร็จครับ
แล้วก็ มีพรรคการเมืองส่งเข้าไปเพิ่มเติม
ซึ่ง ตาม คำประกาศของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อสักครู่นี้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องทั้งหมดนะครับ
ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนะฮะเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้คือวันที่ สี่ สิงหาคม
ซึ่งมีวาระแรกของการประชุมรัฐสภาเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีก็ต้องเลื่อนไปก่อน
ก็ก็รอนะคะการพิจารณาวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ครับ